ฉีดให้ทั่วนะเอาทุกช่อเลยนะจ๊ะเนี่ยมะม่วงกำลังออกเนี่ย
ผลิบานเต็มที่ช่วงหน้าหนาวที่มันจะเข้าสู่ร้อนกันแบบนี้แหละ
หมอกลงเดี๋ยวไปเกาะช่อมะม่วงไหม้ร่วงหมดเลย
เอาให้ทั่วนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศได้ทราบกันแล้วต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของดิฉันนะคะ
สวนมะม่วงชิสานั่นเองคุณผู้ชมผลไม้หน้าร้อนที่ยอดฮิตยอดนิยมเหลือเกินนะคะ
เตือนกันหลายหลายเรื่องค่ะเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ
จะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคใต้ตอนบน
รวมถึงภาคเหนือในวันพรุ่งนี้นะคะตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
สำหรับวันนี้ภาพที่เราเห็นอยู่นั้นเป็นภาพณปัจจุบันนะคะจะเห็นว่ายังไม่ค่อยมีเมฆปกคลุมมากนัก
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงฟ้าโล่งโปร่งสบายอากาศดีลมแผ่วเบาเล็กนะคะ
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะรู้สึกคืออากาศร้อนอ้าวในช่วงตอนกลางวันยอมโลมาแล้วค่ะ
ตัวแอลเนี่ยจะเห็นช่วงของหน้าร้อนมาเยือนแล้วค่ะเหมือนแวะมาทักทายให้เราได้คุ้นชินกันก่อนนะคะ
ตอนกลางร้อนแบบนี้นะคะอุณหภูมิเนี่ยเรียกได้ว่าสามสิบอัพขึ้นไป
แล้วก็ถ้าดูจากโมเดลของวินดี้เนี่ยต้องบวกสัก สามสี่ องศานะคะเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันอาจจะร้อนถึงประมาณสัก สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
ส่วนอากาศร้อนแบบนี้เจอกับลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เจอกับอากาศเย็นพัดลงมา
ก็ทำให้เกิดฝนซึ่งฝนเนี่ยเราจะไปดูเตรียมการเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้
เนี่ยค่ะช่วงเช้าตั้งแต่แปดโมงจนถึงสักสิบโมง
กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนจะมีฝนปกคลุมเล็กน้อยแบบนี้นะคะ
หนักขนาดวันที่เก้าที่ผ่านมาหรือไม่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราต้องรอดูเรื่องของลมที่จะพัดมาในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่างไรก็ตามก็เตรียมพร้อมเรื่องการเดินทางเอาไว้ใครจะซักผ้าล้างรถก็คงต้องชะลอไว้ก่อน
เนี่ยค่ะฝนจะเกิดขึ้นตั้งแต่พรุ่งนี้เลยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะเตรียมพร้อมกันให้ดีรวมถึงภาคเหนือด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ยังคงต้องระมัดระวังคลื่นค่ะคลื่นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนับแต่สุราษฎร์ธานีลงไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรืองดเดินเรือไปก่อนก็จะเป็นการปลอดภัยดีนะคะเพราะระยะนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาก็ทำให้คลื่นฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นก็จะมีคลื่นสูงนั่นเองนะคะ
แต่ว่าภาคอีสานบางพื้นที่รวมถึงภาคตะวันออกนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าที่จังหวัดฉะเชิงเซาเขาทำอะไรกันบ้าง
ช่วงนี้เริ่มที่จะเข้าสู่หน้าร้อนน้ำในคลองเริ่มลดลงค่ะ
ชาวบ้านที่เลี้ยงปลาในหลอดข้างบ่อปลาที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ต้องรีบสูบน้ำออกแล้วก็จับปลาขึ้นมาก่อนที่มันจะตายไปทั้งหมดค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็ได้แรงจากพี่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูมาช่วยจับปลาด้วย
ลาได้เยอะเลยคุณผู้ชมจับเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
หลังจากนี้ก็นำไปประกอบอาหารไปขายกันสบายใจแล้วค่ะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าที่ภาคเหนือค่ะ
มาช่วยในการปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอลีจังหวัดลำพูน
แล้วก็อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเริ่มต้นปฏิบัติการไปแล้วหลายเที่ยวบิน
ขณะที่ลักษณะอากาศทั่วไปนั้นมีอากาศเย็นนะคะ
ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดในบางพื้นที่

ส่วนตอนกลางวันอากาศร้อนทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน
ก็ต้องเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือด้วยว่าระมัดระวังสุขภาพกันนะคะ
และช่วงวันนี้พรุ่งนี้นะคะยังคงเตรียมพร้อมที่จะต้องตรวจสอบสภาพอาคารบ้านเรือน
ต้นไม้ของท่านให้แข็งแรงเพราะอาจจะมีลมพัดแรงทำให้ได้รับความเสียหายกันอีก
รวมไปถึงเกษตรกรผู้ปลูกผักผลไม้ที่อยู่ริมเขาระมัดระวังสัตว์ป่าออกมาหากินกันด้วยนะคะ
เพราะเป็นช่วงที่กำลังออกหาอาหารนั่นเองค่ะ
ดิฉันขอไปเตือนคนงานก่อนนะคะดูเหมือนจะดูเพลินเหลือเกิน
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ระวังด้วยนะมันมีหมีแถวนี้น่ะอ่า
มันมาแล้วเห็นไหมล่ะ